แต่ว่าช่วงแรกเราไปติดตามอีกหนึ่งความเคลื่อนไหว
ซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันกับการเมืองด้วย
เพราะแม่ของจานิววันนี้ถูกตำรวจออกหมายจับนะครับ
ในข้อหาที่มีการกระทำการหมิ่นเบื้องสูง
รวมทั้งมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งแม่ของจานิวพร้อมทั้งทนายความ
ก็เดินทางรับทราบข้อกล่าวหาในทันทีครับ
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
นางสาวพัฒนารีชาญกิจแม่ของนาย
ศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
แกนนำกลุ่มประชาธิปไตยใหม่พร้อมด้วยทนายความ
เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าปอทครับ
หลังจากที่สารทหารกรุงเทพออกหมายจับนางสาวพัฒนารี
ข้อหาหมินสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญา
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ก่อนที่จะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนนะครับนางสาวพัฒนารีเนี่ยบอกว่า

และไม่พร้อมจะชี้แจงหรือให้ข้อมูลใดๆต่อสื่อมวลชน
ทนายความของนางสาวพัฒนารีบอกว่า
ทางด้านของคุณแม่ของจานิวเนี่ยไม่เคยรู้จักกับนายบุรินอินติน
ผู้ต้องหาคดีหมินสถาบันเบื้องสูงเป็นการส่วนตัว
แต่ว่าอาจจะเคยพบกันระหว่างทำกิจกรรม
ซึ่งก็อาจจะไม่เคยพูดคุยกันด้วยนะครับ
โดยเฉพาะผ่านทาง Facebook หรือว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่างๆ เหล่านี้
ส่วนเรื่องของรายละเอียดในการถูกออกหมายจับ
ทีมทนายบอกว่าไม่เคยถูกออกหมายเรียกมาก่อน
และวันนี้ก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้าแสน บาท
มายื่นขอประกันตัวต่อพนักงานสอบสวน
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นนี้
จะยื่นขอประกันในชั้นศาลต่อไปนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ